วัยรุ่นเอาระเบิดขวดไปปลาคู่อริครับ
เจอตัวพอดีเลยก็เลยปลาใส่มอเตอร์ไซค์

ลูกศรสีแดงๆที่ชี้อยู่ตรงนั้นแหละครับ

เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายครับกลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุปาระเบิดขวดแล้ว
ไฟลุกไหม้รถมอเตอร์ไซค์ของคู่อริเป็นวัยรุ่นผู้ชายอายุสิบหกปี
สมมติว่าชื่อในเอนะครับ ไฟที่ไหม้เนี่ย
ไม่ได้ลุกไหม้แค่มอเตอร์ไซค์นะ ลามมาไหม้คนด้วย ว้าย
ในเอเนี่ยถูกไฟคลอกนะครับถูกไฟลวกตามเนื้อตามตัว
ต้องหนีตายซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนครับ โดนเผาจุดนี้
ขึ้นมอเตอร์ไซค์เพื่อนหนีไปซ่อนตัวห่างจากจุดที่เกิดเหตุ
ประมาณครึ่งกิโลเมตรเพื่อรอให้เจ้าหน้าที่มาช่วยครับ
นี่ฮะรถที่ถูกเผาทั้งคันและดูสภาพสิครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยไหม้เกรียมหมดแล้ว
เหลือแต่เศษซากครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณตีหนึ่งคืนที่ผ่านมา
บริเวณหน้าตึกแถวแห่งหนึ่งในซอยเขาน้อย ตำบลหนองปลือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ เพื่อนของคนเจ็บเล่าให้ฟัง
พวกเขาขี่มอเตอร์ไซค์มากันเป็นกลุ่มนัดไปเคลียร์ใจกับแก๊งคู่อริ
กลุ่มนั้นเนี่ยที่ไม่ถูกกันเนี่ยชื่อว่ากลุ่มมาบตาโต้
มาบตาโต้ ค่ะ นี่คือชื่อกลุ่ม กลุ่มมาบตาโต้ขี่รถมาประมาณ เจ็ดถึงแปด คัน
พอมาถึงไม่ทันได้พูดไม่ทันได้เคลียร์ครับปาระเบิดขวดใส่
แล้วไปโดนรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนเกิดไฟลุกไหม้ท่วมรถมอเตอร์ไซค์
รวมทั้งไฟลวกตัวในเออายุ สิบหก จนบาดเจ็บ เพื่อนคนเจ็บเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะ ฝั่งนู้นมันอยู่กัน
ที่เจ้าหน้าที่ถามว่าเคยมีเรื่องอะไรมาก่อนหรือเปล่า เพื่อนคนเจ็บบอกว่าก็เคยมีเรื่องเคยมีเรื่องท้าต่อยกัน
และไม่รู้ว่าแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวหรือเปล่าหรือมีเรื่องอื่นอีก
เพราะอะไรครับตำรวจไปตรวจสอบพบว่าฝั่งของคนเจ็บเนี่ยกลุ่มคนเจ็บ
ถ้าย้อนกลับไปเหตุการณ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมและมิ้นลองดูภาพนี้หน่อยว่าพอจะจำกันได้ไหม
ภาพเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเล่าข่าวช่วงเสาร์และอาทิตย์เนี่ยแหละครับ ที่ชลบุรีริม หาด อ๋ อ
อ่าที่วิ่งตีกันจนแตกฮือไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ตีกันริมหาดสองกลุ่มยกพวกตีกันนักท่องเที่ยวที่เขานั่งชิวๆอยู่ริมหาดวิ่งหนีตายโอลหม่านบางคนถ่ายคลิปจากโทรศัพท์เอาไว้ได้เป็นหลักฐาน
ถ่ายไปก็เสียงสั่นร้องไห้กลัวตาย
อันนี้ที่ว่าบอกตีกันเป็นประจำเลยบางทีถึงขั้นฝังมีดฝังอะไรไว้ที่ทรายชายหาดด้วย
และเหตุการณ์ครั้งนั้นมีคนเจ็บสาหัสสองคนครับ
หลังจากที่ไล่ตีไล่ฟันกันเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ
ริมถนนเนี่ยไปเจอคนเจ็บเป็นวัยรุ่นเหมือนกัน
นอนอยู่ครับมือเนี่ยยังกำสนับมือเอาไว้เลย
และปลายเท้าเจอปืนปากกาตกอยู่
จำภาพเหตุการณ์เหล่านี้และคุ้นใช่ไหมครับ

ที่ก่อเหตุยกพวกไล่ตีไล่ฟันกัน
กลุ่มที่ไปมีเรื่องด้วยกลุ่มนั้นคือเด็กบ้านช่าง

นักท่องเที่ยวแตกตื่นหนีตายกันอลละหมานไปหมด
และรอบนี้กลุ่มคนเจ็บมีเรื่องกับกลุ่มมาโต้
กลุ่มแล้วนะฮะแต่จะมีกลุ่มอื่นอีกหรือเปล่า
ต้องรอการตรวจสอบตำรวจสพนปลือครับ
รู้ตัวคนก่อเหตุทั้งหมดแล้วเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ย
ยืนยันตัวบุคคลชัดเจนอยู่ระหว่างการตามตัวมาดำเนินคดีครับ
ต้นสายปลายเหตุไม่ถูกกันทะเลาะกันจากโซเชียลครับ
โพสต์เฟซบุ๊กท้าทายกันไปกันมาก็เลยนัดมาเคลียร์กันให้จบ
มาถึงปั๊บทะเลาะกันเลยเปิดศึกวิวาทปาระเบิดขวดใส่
นายเอก็รับเคาะไปในรอบนี้ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ

ส่วนความคืบหน้าทางคดีนั้นเดี๋ยวรอการตรวจสอบเพิ่มเติม
นี่ภาพเหตุการณ์ครั้งก่อนจำได้ใช่ไหม

นี่ไงที่ชาวบ้านแถวนั้นบอกโอ้ผมเห็นจนชินแล้วอะ
คือมันไม่ควรจะเห็นกันจนชินแบบนี้นะคะ
ก็ต้องฝากหน่วยงานในพื้นที่ด้วย